ราคามันก็สองร้อยกว่าบาทนะ

แต่ตัวน้องตั้งใจว่าน้องจะทำงาน
เก็บตังค์ซื้อรถบังคับของเล่น
รับจ้างอะไรหักอ้อย ใช่หักอ้อยหักข้าวโพดไปรับจ้างเนี่ย
ไม่อยากเอานะหักข้าวโพด แต่ท้ายที่สุดอะค่ะน้องอะ น้องเสียชีวิตเพราะ
อะไร ไม่รู้ว่าน้องโดนยิงน้องโดนระเบิดปิงปองหรืออะไรตอนแรกอะนะ
แต่พอชนะสูตรอ้าวน้องโดนยิง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ ครับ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
ตรงไร่ข้าวโพดเนี่ยตรงที่น้องเนี่ยมารับจ้างในการหักข้าวโพดนะ ได้เงินครั้งละเท่าไหร่เองคุณ กระสอบ ละยี่สิบบาท เนี่ยแล้วจุดเกิดเหตุตรงนี้ที่ว่าไอ้ปืนดักสัตว์เนี่ยมันลั่นใส่น้องนะ อืมไม่เท่าไหร่อะได้แบบใช่ค่ะ เออไปคุยกับแม่น้องเซเว่นนะแม่เขาบอกว่าทั้งตัวเธอกับสามีก็รับจ้างทั่วไปนั่นแหละลูกอะน้อง

รับจ้างเก็บข้าวโพดหักข้าวโพดบนเขาได้ไหมได้ค่าจ้างเนี่ยคือถ้าเกิดหักข้าวโพดได้ถุงปุ๋ยนึงเนี่ยจะได้ตังค์ยี่สิบบาทน้องเซเว่นก็ไปกับเพื่อนอีกสองคนค่ะพอตอนบ่ายคนมาบอกแม่นะบอกว่าลูกชายแม่โดนระเบิดปิงปองเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตแม่กับพ่อเซเว่นติดใจมากเลยก็เลยส่งศพน้องไปผ่าชันสูตรและปรากฏว่า
เป็นแผลโดนยิงด้วยปืนเข้าที่ท้องค่ะโอ้โห แล้วตำรวจไปตรวจสอบด้วยนะ ตำรวจตรวจสอบก็เจอปืนไทยประดิษฐ์นะคะสำหรับยิงสัตว์ ตกอยู่ตรงนั้นนะคะอยู่ตรงแปลงข้าวโพดที่น้องเซเว่นนี่นี่ไปรับจ้างเนี่ยแหละค่ะก็ต้องเอาตัวคนต้องสงสัยเนี่ยไปสอบปากคำนะคะ ครับ อืม ครับแม่น้องเซเว่นเนี่ยบอกว่าก่อนลูกชายเสียชีวิตนะคล้ายกับมีลางบอกเหตุคุณ คือลูกอะไม่ค่อยพูดค่อยจากับใคร แม่ซื้อเสื้อมาให้ใหม่แขวนไว้ในตู้ลูกก็พูด อืม ค่ะ
ตัวนี้จะไม่มีวันได้ใส่อยู่ๆก็พูดแบบนี้นะครับ แล้วก็คุณแม่บอกว่าครอบครัวเธอเนี่ยยากจนมากนะฮะตั้งแต่ลูกอยากได้ของเล่นแม่ไม่มีเงินซื้อให้แม่ได้แต่ซื้อรถแบ็คโฮพลาสติกราคาไม่กี่สิบให้ลูกก็มีความคิดความฝันอยากได้รถบังคับวิทยุ สองร้อย สามร้อย บาท ค่ะค่ะ
ลูกก็ไปทำงานหาเงินเองไม่เชื่อว่าลูกจะโดนยิง หรือว่าโดนปืนลั่นแบบนี้นะครับอืม
อยากให้ตำรวจ มีการสืบสวนนำตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วนะฮะ
บอกแม่ เก็บวันละยี่สิบบาท จะได้รถบังคับ
กี่วันที่จะได้รถบังคับ เกือบสามร้อย
อยากได้วันนั้นไปได้แค่สองวันได้สี่สิบบาท
ในถุงกระสอบถุงปุ๋ยเขาจ้างเด็กปุ๋ยละยี่สิบบาท
เขาก็มาให้เมื่อวานสี่สิบบาท โอ้เนี่ยเขาก็เอาเงินค่าหักข้าวโพดมาให้ที่งาน
แล้วก็ใส่ซองช่วยแม่บอกว่าขนาดงานศพลูกอะหมื่นนึง
ยังต้องไปยืมตังค์คนอื่นมาเลยอะแล้วก็อยากให้เจ้าหน้าที่
เอาตัวคนที่กระทำผิดมาดำเนินคดีโดยเร็วนะคะ เอออะข่าวนี้ต้องติดตามสองคดี
แล้วก็ลั่นใส่น้องจริงหรือเปล่าหรือมีใครทำให้มันลั่นใส่น้องนะครับ
และอย่างที่มันสะท้อนคือคุณเด็กคนนึงอยากได้รถของเล่น
สารฝันตัวเองไปทำงานเอง เงินสองร้อยบาทมีค่าต่อชีวิตอยากได้ของ ค่ะ ใช่
แต่สุดท้ายเป็นแบบนี้นะครับ
มันสะท้อนถึงแบบเราเนาะเวลากินอะไรมื้อนึงตั้งกี่บาทแล้ว นะครับ ใช่ค่ะ